ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณแตงโมนิดาเนี่ย
ต้องยอมรับว่ากระแสที่ถาโถมเข้ามาเนี่ย
เข้ามายังคุณกระติกผู้จัดการส่วนตัวของคุณแตงโม
ซึ่งก็เป็นเพื่อนสนิทกันเนี่ยเข้ามาเยอะเหลือเกิน
ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าแน่นอนว่าเป็นผู้จัดการส่วนตัว
มีการดูแลกันแบบไหนอย่างไรตอนที่อยู่บนเรือ
ตอนที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยทำไมไปไหนทำไมรีบกลับบ้าน
ใช่ค่ะและไม่ได้เป็นแค่ผู้จัดการส่วนตัว
เป็นเพื่อนสนิทด้วยนะคะ เป็นเพื่อนที่สนิทมาก ถูกต้อง
ลูกสาวของคุณกติกคุณแตงโมก็รับเป็นลูกบุญธรรม
แล้วไหนจะเรื่องการออกมาแถลงข่าว
หรือว่าออกรายการพี่หนุ่มกัญชัยในแต่ละครั้ง

และยิ่งเมื่อวานนี้ ที่ตั้งใจจะเอาดอกไม้ไปกราบ โอ้โห
ขอเข้ามาคุณแม่คุณตังโมซึ่งคุณแม่ยังไม่ให้อภัยนะฮะ
จนกว่าคดีจะสิ้นสุดแต่การเถียงกัน
โตเถียงกันแบบแต่ละช่วงแต่ละช็อตเนี่ยนะฮะ

คุณกติกนี่ฟังกันหลายรอบแล้ว คุณแม่
ชื่อดังนะครับท่านผู้ชมครับ แฮชแท็กอย่ามากระติก แล้วโพสต์ภาพ กระติก
น้ำแข็ง พร้อมกับระบุว่า กระติกเนี่ยมีหน้าที่เก็บความเย็นไม่ได้
มีหน้าที่เก็บความลับ ตามนี้นะ แล้วก็แฮชแท็กอย่ามากระติก เพื่อน
ดาราก็เข้ามากดถูกใจอะไรกันเยอะแยะไปหมดเลย เรามีภาพที่

เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะดูตรงนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับมีโลกโซเชียลที่
เขาก็อัดคลิปกันต่างนานานะที่เกี่ยวข้องกับกระติกนะครับ
นี่นะฮะ มีอีกคลิปหนึ่ง
ก็ไม่รู้ว่าเขารู้สึกแบบไหนอะไรยังไงนะครับทุกผู้ชมครับ
แต่ในมุมหนึ่งต้องต้องให้ความเป็นธรรมเธอด้วยนะ ค่ะ สิ่งต่างเธออาจจะสะท้อน
มาจากตัวตนหรือว่าสิ่งที่ต้องการจะสื่อจริงก็ได้แต่จะถูก
ใจไม่ถูกใจอย่างไรมันก็อาจจะอีกเรื่องหนึ่ง นะฮะท่านผู้ชมครับ ค่ะ
คือมีพระรูปหนึ่งพระอาจารย์ศักดานะครับเป็นพระนักเทศชื่อดัง
วัดธรรมาภิมุกที่จังหวัดตราดนะฮะ โพสต์เอาไว้เหมือนกัน มีคนเข้าไปดู
ก็เยอะอยู่นะฮะทุกผู้ชมครับ ถ้าหากว่า บางที เราเปิดปากกระติกออกมาได้ข้างในอาจจะมีของบูดของเน่าอะไรอยู่ตั้งเยอะแยะ ในกระติกเนี่ยอาจจะมีอะไรปิดบังอยู่มากมายทีเดียว นั้นถ้าหากว่า บาง
เราไม่สามารถที่จะเปิดปากกระติกได้ มันก็มีแค่กระติกเท่านั้นแหละที่จะเปิดปากออกมา จริงๆนะโยมเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ในโลกนี้เนี่ย มันมีแค่เราเท่านั้นที่รู้ บางทีเรานั่งอยู่ใกล้กัน คนสองคนอยู่ใกล้กัน แต่มันไม่รู้รู้ใจคนคนหนึ่งได้ โอ้โหพระรูปนี้ท่านเทศและเปรียบเปรยได้
ช่วงนี้นะ นะ ใช่ค่ะ เนี่ยเก็บของข้างในไว้นานมันก็เน่า และ
ทำลายให้กระติกผูกพังไปเอง เหมือนกับว่าในมุมหนึ่งก็พยายาม
จะสื่อกันกับหลายคนเรื่องกระติกนะว่าเออมันมีความลับแล้วมันเก็บ
อะไรไว้หรือเปล่า แค่ถ้าเปิดออกมาเนี่ยของเน่ามันก็จะ
กลิ่นเน่ามันก็หมดไป แค่เหมือนกับเคยมีของเน่าอยู่แต่มัน ครับ
ก็จะคลี่คลายอะไรแบบนี้ควรจะเปิดออกมา นี่ของคุณหนิงปณิตา อ่ากระติก
สีน้ำเงินเมื่อสักครู่นี้นะครับทุกผู้ชมครับนี่นี่นะฮะ ขณะ
เดียวกันเนี่ยช่วงบ่ายวันนี้ทีมข่าวของเรา เราไปทำข่าวที่ท่า
เรือพิบูลสงครามหนึ่งนะฮะซึ่งแน่นอนว่าตรงนี้จะมีคนที่มา
แสดงความอาลัยกับคุณแตงโมเยอะ นี่คุณพี่ผู้หญิงคนนี้ ค่ะ
ถึงขั้นอย่างนี้เลยนะฮะ ค่ะ จริงนะถ้าหนูเป็นแม่แตงโม
หนูคงถีบขาคู่แล้วอะหนูรับความสตอเบอรี่ของเขา
ไม่ได้ความไม่ได้จริงหนูขอโทษที่หนูพูดจาไม่เพราะนะคะ
ถือกระติกมาด้วยทำไมคะ จริง ๆ ตั้งใจจะมาล้าง ฮะ ชูหน่อยชูชู ชูกระติกหน่อยชูกระติกหน่อย มาทำอะไร ค่ะ ก็ตั้งใจจะมา
ล้างแค้นอะนะขอทีเดียวมันอาจจะไม่ได้สะใจมาก
เพราะว่าหนูก็ไม่ได้มีแรงมากแต่ว่าแบบแค่อยากให้ตัวเองแบบปลดปล่อย
ออกจากเรื่องนี้สักทีนะคะเพราะหนูไม่ได้นอนเลยจริง
วันอะหนูแบบลุ้นตลอดเลยอะแล้วหนูก็แบบ ยิ่งแบบให้ข่าวเรื่องเจ้าที่มาช้า
เรื่องต่างนานาอะไรอย่างเงี้ยยิ่งแบบยิ่งทุกอย่างมันยิ่งแบบเหมือนถูกบิดบิดเบือนบิดเบือนบิดเบือนอะ
มันยิ่งเกิดอารมณ์พี่เข้าใจป่ะหนูนั่งด่าทุกวันจะถามพี่สาวหนูได้เลย

อ่าผมแล้วเป็นห่วงช็อตแรกเหลือเกินกลัวแกจะหงายหลังเลยคุณเขียนมาสอน เป็นห่วงกลัวล้ม
ท่านผู้ชมครับเพจไทยรัฐออนไลน์เนี่ยเพจ เฟซบุ๊ก แล้วก็ทาง อินสตาแกรม ก็มีนะครับ
รวบรวม ห้า คำพูด ของคุณกระติกผู้จัดการของคุณแตงโมนิดาเนี่ยที่ทำเอาชาวเน็ต
หรือว่าประชาชนที่ได้ฟังได้ยินเนี่ยเขาก็อึ้งกันไปนะ จนอาจจะเป็นที่มาของแฮชแท็ก
อย่ามากระติกหรือเปล่านี่อย่างเช่นตรงนี้นะฮะ แล้วถ้าโมเสียชีวิตไปพี่ต้อง
เข้าใจด้วยนะว่าเงินติกก็หายไปเหมือนกันนะ คุณแม่ไม่ใช่นักประดาน้ำไม่มี
อุปกรณ์ใดและอยู่กันคนละบ้านอันนี้ตอนที่ว่าทำไมไม่แจ้งคุณแม่
หนูก็มีสิทธิ์ที่จะเที่ยวของหนูหนูอยากให้โมไปเข้าฝันแม่แล้วอธิบายให้แม่ฟังเองนะ
เมื่อวานที่คุยกับแม่ ที่แม่บอกทำไมไม่รีบแจ้งใช่ค่ะ
โมเดินไปฉี่โดยไม่ได้บอกหนูด้วยซ้ำหนูรู้อีกทีเขาตกไปแล้ว
ทำไมหนูถึงรู้สึกว่าสังคมมันลงโทษหนูขนาดนี้
ที่คุณแม่ถามเมื่อวาน ทำไมไม่ช่วยทำไมไม่กระโดดลงไปช่วย
กระติกบอกหนูว่ายน้ำไม่เป็นแม่ แล้วเห็นบอกมีคลิปเขาว่ายน้ำใช่ไหม ค่ะ
ใช่ค่ะสอนลูกว่ายน้ำแต่ทั้งหมดทั้งมวลคุณกระติกเขาก็ชี้แจงกับคุณแม่
จังหวะภาพนี้เลยอะเมื่อวานก็บอกว่าก็หนูเป็นคนพูดไม่เป็น
อยากให้แม่เข้าใจหนูด้วยก็หนูเป็นคนแบบนี้ก็กระติกเป็นคนแบบนี้
ก็อันนี้ก็ไม่ได้ถือว่าเธอผิดอะไรนะใช่ไหม
ค่ะเดี๋ยวหาว่าเราจะไปโจมตีเธอนะเธอก็บอกให้เข้าใจเธอด้วยว่าเธอเป็นคนแบบนี้

เพราะในสถานะทางคดีเนี่ยในคดีนี้ยังมีผู้ต้องหาที่ถูกแจ้งจริงเนี่ย
แค่สองคนนะฮะ ส่วนคนอื่นเนี่ยก็ต้องรอให้ตำรวจเนี่ย ใช่ค่ะ
ไล่เลียงสอบปากคำสอบสวนสืบสวนตามเหตุการณ์ว่ากันไปตามคดี
ค่ะแต่นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียล
แล้วคนก็พูดถึงกันเยอะแชร์ต่อกันเยอะอย่ามากระติก ครับ